เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

ถือว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งท้าทาย
ความสงบเรียบร้อยแห่งชาติอย่างมากนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบตัวผู้ก่อเหตุที่แน่ชัดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด
แต่ว่าบรรดานักคอลัมนิสต์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะช่วยกันวิเคราะห์
เงื่อนไขต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดเหตุแล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ

จนถึงวันนี้นะคะผ่านมาห้าวันแล้วค่ะที่เกิดเหตุระเบิดขึ้น
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุปัจจัย
ว่ามันมีอะไรที่เข้าข่ายที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะพี่ลิขิต
จนถึงวันนี้นะเราก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วก็มีการวิเคราะห์กันไปหลายแง่หลายมุม
เพราะว่านับตั้งแต่ระเบิดรุ่นแรกในกรุงเทพก็ที่กองสลากเก่า
แล้วก็มาลูกที่สองที่

แม้แต่ประชาชนคนไทยเองก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ทำไมมันไม่ต้องไปทำที่สถานที่แห่งนี้
ซึ่งมันไม่ควรอย่างยิ่งเลย
แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะ แล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็มีข้อสันนิษฐานได้อีกหลายอย่าง
โดยเฉพาะในห้องวงสุวรรณหน้าห้องวงสุวรรณ
ซึ่งก็เป็นนามสกุลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ซึ่งณถึงเวลานี้ก็ยังไม่เห็นตัวนะ
ไม่รู้ร่องโหนไหมนะ บอกอยู่ที่มูลนิธิป่าลอยต่อค่ะ
ไม่รู้เราไม่เห็นตัว มันก็เลยเป็น
ไม่มีการมองไปได้หลายแง่หลายมุมนะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางผบทบก็ พูดในลักษณะว่าเป็น
เป็นพวกฝ่ายการเมือง

ชัดเจนแล้วก็ประกอบกับ

อะฮะ อะฮะ ไม่งั้นก็จุดอื่นของโรง พยาบาลไม่ จำเป็น ต้องเป็นมันนั้นควรจะไปตรงนั้น ใช่ไหม เออแล้ว แล้วมันก็
หนึ่งนะโรงพยาบาลก็เป็นสัญลักษณ์ของทหาร
คือโรงพยาบาลพระมงกุฎสองก็ห้อง ห้องวงสุวรรณ หนึ่ง
รัฐบาลมันก็เสียหายแน่โดยเฉพาะคอสช.
ฉะนั้นเนี่ยการก่อเหตุครั้งนี้มันต้องมีเป้าหมายที่ ที่ค่อนข้างจะลึก
ลึกกว่าที่เราจะมองวิเคราะห์กันพื้นๆนะ

คนละแง่คนละมุมแล้วเดี๋ยวมันน่าจะได้คำตอบ
ลึกแค่ไหน เพราะว่าทางท่านประวิตรเองบอกว่า
คนแถวนี้แหละดูท่าทางแล้ว

มองดูการระเบิดครั้งนี้เนี่ยมันมุ่งเป้า
ของผู้ที่คุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ
ด้านความมั่นคงเลยนะครับคือ คุณประวิตรเนี่ยนะครับ
เรียกว่าระเบิดมาหนึ่ง สอง สาม

แม้ว่าระเบิดตูมแรกเนี่ยนะ
อาจจะมีออกมาพูดกันวิภาควิจารณ์กันว่า

การเมืองก่อนนะอันนี้การเมืองก็ต้องรับไปก่อนทีแรกเนี่ย

ท่านพลเอกประวิตรเองเนี่ยนะครับก็บอกว่า ใกล้ๆตัวนี่แหละพอใกล้ๆตัวคนก็ยิ่งมอง เข้าไปใหญ่ว่าเอ๊ะทำไมนะฮะเพราะ อย่าลืมว่า พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลทั้ง อืม
ทุกอย่างในที่รัฐบาลนี้ดูเรียกว่าเริ่มแต่จัดตั้งขึ้นมาอะไร
ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ความมั่นคงที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยนะฮะของ
รัฐบาลนี้เนี่ยคราวนี้ถูกเขย่านะครับ และเขย่าเนี่ยเป้าหมายก็คือ
ถ้าว่าไปแล้วก็คือทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลย
ทั้งท่านนายกเองทั้งความมั่นคงเอง
ว่าไอ้ที่คุมมาทั้งหมดเนี่ยนะ เรื่องความมั่นคงที่ว่าแน่
อันนี้มันชี้ให้เห็นแล้วว่ามันไม่แน่เท่าไหร่หรอก
มันก็ยังมีคนที่แน่กว่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้อง มองดูว่า
อะไรมันจะตามมาประโยชน์เนี่ยขึ้นมาถ้ามองถึงว่าเอ๊ะ
มองดูว่าฝ่ายการเมืองนี่มันจะได้ประโยชน์ไหมนะ
เขาอยากเลือกตั้งแค่นั้นพอระเบิดตูมที
เมื่อความมั่นคงมันเกิดไม่ด้านนี้มันเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นมาเนี่ย
มันอาจจะต้องยืดรถแมพออกไปกันอีกก็ได้นะ
ก็สะดุ้งกันไปใหญ่แล้วอะไรแค่นี้นะ
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมว่ามันยังอันนี้เนี่ย
ความมั่นคงเนี่ยเมื่อมันถูกท้าทายอย่างนี้
เนี่ยนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่า ใครจับมือใครนะฮะ
ยังไม่ได้แล้วก็ใครได้ประโยชน์จากอันนี้เนี่ย
นะครับ มันก็มองได้อีกหลายแง่หลายแล้วแต่มุมมองกันเนี่ย
นะครับแต่ถ้ามันยังไม่สรุปไม่ได้ยังปล่อยให้ เรื่องนี้ยัง
คาราคาซังอยู่อะไรได้อยู่ยังมีคำถามตามมาอยู่
ผมยังห่วงนะครับ กลัวลูกที่สี่ที่แรงๆขึ้นมาอีก
อืม ใครได้ประโยชน์คะพี่ธงคะรอบนี้ คนที่จะได้ประโยชน์นี่นะฮะ
ก็มองเห็นยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแต่ประเทศชาตินะ
ที่เสียหายจากเหตุการณ์อันนี้ผมมีมุมมองที่ออกจะต่างไปสักนิดนึง
ที่อยากจะตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่า ระเบิดครั้งนี้ผิดแปลกแตกต่างไปจากระเบิด
กวนเมืองครั้งอื่นๆอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกการเลือกเป้าหมาย
ที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ย มนุษย์ธรรมดาก็ไม่ทำกัน นะครับ
แต่นี่การเลือกโรงพยาบาลของทหาร ในรั้วรอบขอบชิด และในบนตึก อืม
นะครับ แล้วก็มี เป้าหมายตรงชื่ออย่างที่พูดว่าห้องวงสุวรรณ
อันนั้นเป็นเป้าหมายพิเศษพิสดารไปอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่ง
ระเบิดที่เป็นประเด็นทางการเมือง จะไม่ประสงค์ต่อชีวิต
ไม่สนใจว่าใครจะบาดเจ็บล้มตายมีใส่ตะปูใส่อะไรต่ออะไรไปเนี่ย
มันเป็นปรากฏการณ์ที่ผิดแผกแตกต่างไปจากครั้งอื่นๆพอสมควร
ฉะนั้นเราจะปักใจไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งเสียทีเดียวนี่
มันก็ยากแก่การคาดการณ์นะครับ
แล้วก็การสอบสวนนี่ผมเชื่อว่า
ทั้งฝ่ายทหารที่คุมความมั่นคงก็สอบสวนไปทางหนึ่ง
ทั้งฝ่ายตำรวจซึ่งค่อนข้างจะเงียบผิดปกตินะครับ
มีอยู่ไม่กี่คนที่ออก มา มาพ ยายามที่จะเสนอประเด็นนะครับ สเก ตภาพใหม่ค่ะ
ทางฝ่ายทหารพบทบก็พูดออกมาในภาพรวมเรื่องการเมืองบ้างอะไรบ้าง
ฝ่ายตำรวจก็ออกมาเป็นเชิงขานรับไปในตัว
แต่ว่าหลักฐานบ่งชี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
มันเป็นไปได้ทุกประการแล้วครับทั้งดิสเครดิตทางการเมือง
หรือความแตกแยกภายในเกิดสนิมในเนื้อ
หรืออาจจะเป็นประเด็นอื่นเลยว่าเป็นความขัดแย้งในโรงพยาบาล
ก็อย่าไปละเลยประเด็นนี้เหมือนกัน
แต่บังเอิญมันมาสอดคล้องเข้ากับสถานการณ์พอดี
ขอให้ปัญหานี้ คลี่คลายโดยถูกต้องตามกระบวนการ
แล้วก็รีบหาตัวคนผิดที่คาดว่ามีหลักฐานลงมือจริงอย่าไปจับแพะ
เพราะมีข้อสังเกตประการสุดท้ายก็คือ
ในโรงพยาบาลของรัฐอันดับหนึ่งของทหาร
วงจรปิดเสียทีละเกือบสิบตัวเนี่ย

น่าคิดไหมคะ วงจรปิดเสียไปเนี่ย

ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ระเบิดทางการเมืองเนี่ยสิ่งที่จะเป็น
วงจรปิดเสียหมดสิ่งที่จะเป็นหลักฐานได้เนี่ยมันมันมันมักจะมีเหตุขัดข้อง

สามระเบิดที่ไล่เลียงกันมา
ในระยะกระชั้นชิดและระเบิด
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่ตรงวันเลยฮะ ครบ
สามรอบคอสชเต็มเต็ม
ผมมองว่ามัน
ลูกหนึ่งกับลูกสองเนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้น
ลูกสามมันก็เลยเพิ่ม ความรุนแรงขึ้นมาหน่อย
อย่างที่คุณประมวลว่าถ้าลูกสี่ไม่รู้ว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหน
ถ้าเงื่อนไขความต้องการของผู้ที่ทำเนี่ย
ให้เกิดขึ้นมันยังอยู่
ผมว่าลูกต่อไปก็ยังมี

มันมีทั้งทางเปิดแล้วก็ทางลับ

ทางลับเขาจะรู้ อ่า เอ่อรู้
เขารู้เรากันขนาดไหนเนี่ยผมเชื่อว่ารู้
ไม่งั้นพลเอกประวิทย์เนี่ย
ไม่ หลุดปากหรือว่า

นะฮะว่า คนใกล้ๆนี่แหละ
คนแถวนี้แหละแถวพวกเรานี่แหละ

แต่พลเอกประวิตรนี่เป็นหัวหน้าห้องเครื่อง
ความมั่นคงของคอสชมาตลอด

นะครับห้องวงสุวรรณก็เจาะจง
โรงพยาบาลทหารภายใต้รัฐบาลทหารอำนาจทหารก็เจาะจง
แต่ผมฉุกคิดนะครับ

คล้ายว่ามันลวงหรือพลาง อาค่ะ

ที่ระบุว่าสถาบันมะเร็ง

นะครับจะมีนัยยะอะไรต้องการ
ต้องการเน้นอะไรหรือไม่
ก็เลยยิ่งสับสนซับซ้อนไปใหญ่ใครทำนะฮะ

มะเร็งนี่มันไม่ใช่ของดีนะครับ
สุนทรวิเคราะห์ลึกไปถึงขนาดนั้นเลย

มันอดฉุกคิดไม่ได้

ถ้าเรามองลึกไปเนี่ยนะ

แม้แต่เรื่องไอ้กรณีจดหมายนะ
คือพยายามที่จะโยงให้มันไปหลายเรื่อง

จนประวิทย์เนี่ยให้คำตอบว่าอยู่แถวเนี้ย

แล้วก็ประกอบกับสถานการณ์ในอาเซียนวันนี้

มันก็จะทำให้ไอ้ไอ้ที่จะรู้ปัญหาตรงเนี้ย ได้ได้

จะประสานกันได้แค่ไหนอย่างไร

ถ้ามันวันนี้ยังไม่มีการขับเคลื่อนที่จะมองเห็นชัดหน่อยว่า

เพื่อจะได้รู้ว่าเอาละชัดเจน

ที่ผ่านมามันไม่เคยจับได้เลยนะ เขาก็บอกว่า

เมื่อไกลเนี่ยโอกาสจับมันก็
มันอยู่คนใกล้มันน่าจะจับกันได้บ้างนะ
แต่ก็อย่างว่าล่ะครับเรื่องอย่างนี้เนี่ย
โอ้ขั้นตอนต่างๆนะฮะ
ถานที่ กล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
ก็สันนิษฐานว่าคนนู้นคนนี้คนนี้คน

ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ

อารักขากันเรียกว่า ค่ะ
ไม่ใช่แค่อารักษาตัวนายกอารักษา
มันเหมือนกับว่าเหมือนป้องกันเหตุร้าย
ป้องกันการ เรียกว่าโจรกรรมบ่อนทำลายกันเลยอะไรอย่างเงี้ย น่ากลัวมาก
จะเอาอะไรอะไรอย่างเรียกว่าพื้นที่หลักเลยนะครับ
ในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยปกติเนี่ยนะครับ
ผมก็เคยทำข่าวอยู่นี่อยู่ที่นี่เนี่ย
ยังไม่เคยเห็นกองกำลังพิเศษมาถึงเหตุการณ์สงบเนี่ยนะครับ
ยังไม่มีอะไรเนี่ยนะครับตรวจกันหมดแล้ว
ลื้อต้นมงต้นไม้ดูว่าถูกระเบิดดูไปทั่วไปหมดเลย

เหมือนกับว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักอันต่อไปเลย
หรือไม่ก็สืบทราบมาว่าต้องมาอยู่แถวนี้นะฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวถึงถึงส่งกำลังเข้ามา
ครั้งนี้เนี่ยมันเรียกว่า รัฐบาลอยู่มาสามปีเนี่ย
นี่เป็นการท้าทาย ให้เห็นจริงๆท้าทายในสิ่งที่รัฐบาล ชูเลยว่า
นี่คือสิ่งที่เขาประสบผลสำเร็จสูงสุดในด้านความมั่นคง

ยกเว้นตัวผู้ใกล้ชิดแล้วก็ในทำเนียบเนี่ย

ผมก็เอกใจแล้วผมก็คิดมากไปอีกแหละ
เอ๊ะมันกลัวอะไรซ้ำซ้อนขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ไหม เออ มามันมัน อืม อืม
มันใกล้เข้ามาหรือว่ามันยังไงกันแน่
แต่ว่าก็อยากจะมองภาพรวมว่าคอสชเนี่ย
แต่ถึงแม้ว่าจะสูญเสียทางด้านความมั่นคงไปในลักษณะทางลับจะอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะ
แต่ความมั่นคงการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองไม่ให้มีม็อบได้
นั้นยังอยู่นะยังอยู่นะเรายังไม่มีม็อบปิดถนนแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตอะไรกันไปได้นะครับ
ที่เหลือเนี่ยอยากให้เป็นจุดแข็งที่ยั่งยืน และถาวรอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นตรงนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ
นั่นยังอยู่นะครับชั้นอยากให้มันเกิดขึ้น